มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานเราเล่าไปนะคะว่าบ้านหลังนึงที่บางบัวทองนนทบุรี
เขาก็อยู่กันมีแม่มีลูกสาวมีลูกเขยมีหลานชาย ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลย ค่ะ
คุณแม่อยู่บ้านคนเดียวอายุเจ็ดสิบห้าแล้วอะ ค่ะก็เป็นผู้สูงวัยแล้วนะ
ใช่คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าอยู่บ้านแต่อยู่กับสุนัขพิษบูหกตัว
พิษบูตัวเดียวก็ว่าโหดแล้วนะคะ นี่รวมกันหกตัวใช่แล้วเป็น
ใช่เป็นพิษบูที่ลูกสาวของคุณยายอะเลี้ยงเอาไว้อืม
คุณยายไม่คุ้นไงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ประจำไง
ค่ะคุณยายไม่คุ้นปรากฏว่าพิษบูทั้งหกตัวเนี่ยนะ
รุมขย่ำคุณยายจนตายอยู่ที่บ้าน อืม
คือเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าด้วยความที่คุณยายไม่คุ้นกับ
พิษบูทั้งหกตัวนี้ ค่ะอาจจะผิดกลิ่นกันด้วยล่ะ
ไม่คุ้นกลีนแล้วอากาศร้อน โอ้โหนี่อันนี้อันนี้เรื่องสำคัญนะ
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าก็อากาศร้อนมันก็คืออากาศร้อน
พิษบูมันหงุดหงิดอะ แล้วมันไม่คุ้น มันหงุดหงิดค่ะ
อยู่กับใครก็ไม่รู้มันขย่ำเลยอะค่ะ
ตำรวจภูทรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเข้าไปตรวจสอบก็พบคุณยายวัยเจ็ดสิบห้านะคะ
ถูกสุนัขพิษบัวหกตัวที่เลี้ยงเอาไว้ในบ้านที่อำเภอบางบัวทองเนี่ย
ถูกรุมกัดจนเสียชีวิตอย่างที่บอกบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสี่คน
ก็คือตัวคุณยายนะคะลูกสาวคุณยายมีลูกเขยมีหลานชาย
แล้วตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านเลยไงมีคุณยายวัยเจ็ดสิบห้า
อยู่กับพิษบูหกตัวแค่นี้ค่ะตัวลูกสาวให้การแบบนี้นะคะ
ว่าแม่ปล่อยแล้วก็ให้อาหารพิษบูทั้งหกตัว
เสร็จสับก็ออกไปเล่นกับสุนัขของเพื่อนบ้าน
ก็เลยคาดว่าน่าจะมีกลิ่นสุนัขตัวอื่นติดตัวมา เป็นไปได้
แล้วอากาศร้อนด้วยพิษบูหกตัวที่เลี้ยงไว้หงุดหงิดด้วย
ก็เลยเครียดแล้วก็รุมกัดเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าเจ้าของบ้านเลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูเอาไว้หกตัวแต่ก็ไม่เคยปล่อยออกมาข้างนอก
ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครก็อยู่แต่ในบ้านนะคะ
อังคณาภูมิกลางเพื่อนบ้านก็บอกว่าอยู่หมู่บ้านแห่งนี้มายี่สิบกว่าปี
ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยตกใจมากเพราะว่าก่อนเกิดเหตุ
คุณยายผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะยังเดินไปทักอยู่เลย
เพิ่งเห็นกันหลัดอะ เพิ่งทักกันเองเพิ่งคุยกัน
แล้วตอนเกิดเหตุเพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้ยินเสียงร้องนะคะ
ไม่ได้ยินเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลืออะไรคือบ้านก็อยู่ห่างกันพอสมควร
คือมีบ้านของลูกสาวผู้ตายขั้นกลางระหว่างบ้านเกิดเหตุกับบ้านของเพื่อนบ้านคนนี้นะคะ
แล้วปกติคุณยายเขาอยู่ต่างจังหวัด มาบ้านลูกสาวเป็นครั้งคราวไม่ได้อยู่ประจำ
สุนัขมันก็ไม่คุ้นไงไปไปมาอะไรแบบนี้ค่ะ
ด้านเจ้าของบ้านเกิดเหตุก็เพื่อนบ้านบอกว่าก็นิสัยดีนะคะ
ไม่เคยปล่อยพิษบูออกมารบกวนใคร
แต่พอเป็นข่าวแบบนี้ก็ต้องขอแสงความเสียใจกับความสูญเสียนี้ด้วย
ไม่ปล่อยออกมาเพ่นพ่านเขาก็น่ารักก็เจอกันทุกวันเขาก็จะคุยกันอะไรตามปกติแล้วแต่จังหวะที่เจอกันแค่นั้นไม่มีอะไร ก่อนหน้าเกิดเหตุคุณป้ายังเห็นคุณยายเดิน ใช่ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แกก็
บอกเมื่อคืนก็ยังพูดกับพักพวกใครเขาก็ห่วงเรา
ยายแกอยู่คนเดียว อยู่กับกับพี่เขาแล้วก็กับหลานเขาอยู่กันสาม ใช่ครับพี่ผู้หญิงเนี่ยเป็นลูกแล้วก็คุณผู้ชาย พี่ผู้หญิงเนี่ยเหรอ เป็นลูกผู้ชายเป็น
เขยแล้วก็คนนุ่มเป็นหลาน ใช่ครับ ใช่ครับบ้านก็จะมีสองหลัง เป็นหลาน อ๋ออยู่กันสี่คน
หลังนู้นอีกหลังหนึ่ง ตอนเกิดเหตุนั้นยายอยู่
คนเดียวอะใช่ครับ อืมทีเนี้ย
ลูกสาวของผู้ตายจะทำยังไง

เออหกตัวเนี่ยเขาจะทำยังไงกับพิษบูทั้งหกตัวเนี่ย
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่ายังไม่ตัดสินใจนะคะ
ว่าจะเอายังไงกับเจ้าพิษบูทั้งหกตัวนี้
ส่วนเรื่องทางคดีก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานทั้งหมด
ก็มันเป็นลักษณะของหมาที่เลี้ยงอยู่ในบ้านกับเจ้าของบ้านเอง
ก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกันยังไง
เมืองต้นก็ต้องนำศพของคุณยายไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ก็นำกลับบ้านไปที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ